หน่อยนะครับท้ายที่สุดกล้องวงจรปิด
ก็เผยภาพออกมาแล้วนะฮะว่าในตลาดเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าคนไหนไปรับเงินแบงค์พันธุ์บ้าง

เห็นหน้าเลยฮะเห็นแบบไกลนิดนะครับ
มืดหน่อยเพราะมันตีสามกว่าคุณ

กรณีที่ลูกของคุณยายท่านหนึ่งนะครับ
ลูกคนนี้ชื่อว่านายวุฒิศักดิ์สมบัติอายุสามสิบเก้าปี
เป็นลูกของคุณยายสมหวัง
แม่ไปกดเงินของคุณแม่มา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท
เอาไปโปรยอยู่ในตลาดแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์
ที่ เจ็ด พฤษภาคมเวลาประมาณตีสาม
อย่างที่เห็นนะว่านายวุฒิศักดิ์สวมใส่ชุดสีขาว
นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ที่เพื่อนเป็นคนขับ
เข้ามาในตลาดแล้วก็เริ่มโปรยเล็ก
โปรยทีละนิดทีละหน่อยแล้วเดี๋ยวดูช็อตหนึ่งนะคุณนะ

จะเป็นช็อตที่เขาโปรยกระจายขึ้นไปบนท้องฟ้านี่คุณ
โอ้โหหลายแบงค์หลายใบเลย
ตอนแรกค่อยโปรยไม่กี่ใบ
แต่ช็อตเมื่อกี้โอ้โหโปรยกระจายเลย
พ่อค้าแม่ค้าวิ่งมารุมล้อม
แล้วก็เก็บธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทไปนะคุณนะ
เงินทั้งหมดนี้ก็อย่างที่เป็นข่าวแล้วครับ
ก็คือคุณยายสมหวังคุณยายสมหวังสมบัติผู้เป็นแม่
แล้วก็กดเงินสดออกมา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท
แล้วก็มาโปรยไว้ที่ตลาดแห่งนี้ฮะ
กลายเป็นประเด็นเพราะว่าคุณยายสมหวังบอกโอ้โหลูกชายฉัน
กดเงินไปแบบนี้เงินในบัญชีก็มีอยู่เท่านี้นะฮะ
คุณยายก็ชี้แจงเรื่องเงินในบัญชีทั้งหมด
ปรากฏว่าแสนเก้าพันหายไปซะหมดเลย
แล้วรู้ว่าลูกชายฉันเอาไปโปรยที่ตลาด

ก็เลยอยากทำบุญด้วยวิธีนี้
แล้วก็มากราบกรานขอโทษแม่เนี่ยนะฮะ
ทีนี้ครับมันมีเรื่องของประเด็นตรงที่ว่าตำรวจบอกแล้วนะ

ใครที่เก็บเงินแบงค์พันธุ์ไป
ที่แม้แต่ว่านายวุฒิศักดิ์จะเอามาโปรยไว้ก็ตาม
แต่ถือว่าเป็นการยักยอกทรัพย์นะนะฮะ

ืบหน้าล่าสุดก็อย่างที่บอกไปว่า
ภาพวงจรปิดเผยแพร่ออกมาแล้ว
และทีนี้ตำรวจก็บอกแล้วนะบอกว่า
เห็นนะว่าพ่อค้าแม่ค้าคนไหนเก็บเงินไปได้
ช่วยเอามาคืนซะหน่อยนะครับ
ทีนี้ครับเราก็ไปเจอพ่อค้าไก่ทอดในตลาดสดคนหนึ่งนะฮะ
ก็คือนายนิรันดิพิมพายุสามสิบสี่ปี

บอกว่าเห็นนายวุฒิศักดิ์นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มา
หวานเงินแบงค์ร้อยแบงค์พันเหมือนโปรยทานแบบนี้
ผมยอมรับครับผมก็วิ่งไปเก็บเงินสิครับ
เก็บได้เจ็ดร้อยบาทนะฮะ
และสักพักหนึ่งนอกจากแบงค์ร้อยแล้ว
เขาก็หวานแบงค์พันกระจายไปทั่ว
แต่ทีนี้ผมไปเก็บไม่ทันผมก็ได้เข้ามาเจ็ดร้อยบาทนะครับ
หลังจากตำรวจเตือนนะบอกว่าเดี๋ยวจะเผยกล้องวงจรปิดนะ
พ่อค้าแม่ค้าคนไหนไม่ยอมรับไม่ยอมคืนเงินนะ
เอาผิดแน่นอนผมก็เลยเอาเงินไปคืนตำรวจ
บาทผมคืนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรื่องนี้ภูมิกับการสพสตึกบอกแบบนี้ฮะ
บอกว่าตอนนี้หลังจากที่มีการประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อค้าแม่ค้า

แต่แค่ประชาสัมพันธ์แจ้งว่าท่านจะมีความผิด
ก็มีพ่อค้าแม่ค้าเก็บเงินแล้วเอามาคืนนะฮะ
แต่ล่าสุดคนที่เอามาคืนแล้วรวมยอดได้เท่าไหร่เองรู้ไหมคุณ

บวกล่าสุดเจ็ดร้อยเมื่อกี้กลายเป็น สองพันเก้าร้อย

ท่านช่วยเอามาคืนด้วยเราเห็นภาพชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ
แล้วก็คุณยายสมหวังก็วอนเหมือนกันยกมือไหว้ปลกเลย

ฉันต้องเอาไปทำนู่นทำนี่

คุณยายสมหวังออกมาเปิดเผยด้วยความช้ำชอกใจอีกแล้ว

บอกว่ายายมีเงินเก็บในสองบัญชีคือธนาคารกรุงไทย

รวมกันแล้วจำนวน ห้าแสน บาท

พอมาตรวจสอบล่าสุดอีกปรากฏว่าลูกชายตัวดี
คุณกดเงินออกไปจากบัญชีกรุงไทย
แสนเก้าพัน บาทอีกแล้วครับ

คุณ ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปกดไปแล้วแสนเก้าพันบาทไปหวานใช่ไหม

คราวนี้คุณยายเปิดเผยอีกบอกว่าโอ้โหฉันเสียเงินไปอีกแล้ว

ส่วนบัญชีธนาคารทกศที่กดไป สองแสน บาทนั้น
นายวุฒิศักดิ์เอาไปซื้อข้าวของแจกคนในหมู่บ้านจนเกลี้ยงเลย
ทำให้ตอนนี้เงินในบัญชีเนี่ยนะฮะ

คุณยายสมหวังเล่าประเด็นล่าสุดให้ทีมข่าวฟังเลย
บอกว่าฉันสูญเงินไปอีกแล้วจ้า

ส่วนหนึ่งก็สงสารลูกถึงแม้จะเก็บมาเลี้ยงแต่ก็รัก
อยากให้มีคนเอาลูกไปอบรมสั่งสอนหน่อย
ล่อยให้เป็นแบบนี้ยายเชื่อว่าบ้านเนี่ย อาจจะถูกลูกชายเอาไปขายนะฮะเอาไปขายเอาเงินมาแจกชาวบ้านอีกนะฮะแล้วก็ถ้ายายเสียชีวิตไปเนี่ยโอ้โห
ลูกชายจะอยู่ยังไงยายเนี่ยโอ้โหคุณร้องไห้ทั้งน้ำตาเนี่ยช้ำใจหัวอกผู้เป็นแม่ในการที่จะต้องดูแลลูกชาย
ลูกชายขโมยเงินไปแบบนี้นะฮะ ทุกข์ใจแห้งนอนบ่ล่ะผู้ขาก็จะว่ากินบ่ได้ ผู้ขาก็คือเนื้อมันหลายเนาะ
นี่แหละครับคุณยายเปิดเผยออกมาล่าสุดเนี่ยนะฮะ

สูญเสียเงินไปอีกสองแสนจากบัญชีธนาคารนะฮะ
แสนเก้าพันรวมทั้งสิ้นเนี่ย
บาทเงินของยายเองลูกชายเนี่ย
เอาไปโปรยทานหมดแล้วครับ
เอาเป็นว่าเงินอีแสนเก้าพันนี้
อยากให้คนที่เอาไปเอามาคืน

ใช่ค่ะไล่กันไปทีละเรื่องไล่กันไปทีละก้อนนะ
แต่บางคนบอกแบบนี้คุณ อ้อยเข้าปากช้าง ว่าไงคะ
อุ้ยคุณแต่ยังไงมันก็มีความผิด

ถ้าเกิดเป็นคุณบ้างคุณก็ต้องอยากได้เงินคืน